มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของการเสียชีวิตในห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ในสถานีตำรวจนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ใช่ค่ะแม่วัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคนนึงนะคะร้องขอความเป็นธรรมอยู่นาน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยถูกภรรยาแจ้งความกลางดึก
เพราะว่าเมาโวยวายก็เลยบอกว่าให้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ทีนี้ปรากฏว่าพอเอาเข้าห้องขังไปปุ๊บเนี่ยตำรวจก็ให้ภรรยากลับบ้าน
แต่เช้าอีกวันกลายเป็นว่าลูกชายแม่เนี่ยกลายเป็นศพค่ะ
แล้วสภาพเนี่ยเขาบอกว่าตอนก่อนเข้าไปยังดีอยู่เลย
แต่กลับออกมาทำไมมีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายเหมือนถูกซ้อมทรมาน

อันนี้คือสภาพศพในห้องขังของผู้ตายนะคะ
เป็นสพเวรุวันจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ตายคือนายพุทธพรโสภาพล เนี่ยค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเขาถูกภรรยาของเขาเองแจ้งความ
บอกให้ตำรวจช่วยนำตัวไปสงบสติอารมณ์หน่อย

แต่กลายเป็นว่าตอนเช้าเนี่ยอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
ทุกคนทั้งภรรยาทั้งแม่แล้วก็ญาติญาติสงสัยว่าตายได้ยังไง
เมื่อตอนเข้าไปยังทรงดีอยู่เลย
แม่บอกว่าพยายามเข้าพบตำรวจสามสี่รอบแล้ว
แต่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความเลย

สุดท้ายแม่บอกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แม่เลยกินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตายตามลูกเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
ทีมข่าวเราก็ได้รับการร้องเรียนมานะคะ
ถึงเรื่องนี้ก็เลยมีการลงพื้นที่ไปเพื่อพูดคุยด้วยค่ะ
อย่างที่บอกว่าสภาพศพเนี่ยมีร่องรอยเหมือนโดนซ้อมจนเสียชีวิต

จับกลุ่มที่เกี่ยวข้องว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ไปพบตำรวจสามสี่รอบแต่ก็ไม่ได้รับแจ้งความ
นี่คือคุณแม่ที่ช้ำใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
ตัดสินใจกินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตาย
แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยมาเจอทันแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอล้างท้องให้ทัน

ทีมข่าวเราได้คุยกับพี่สาวของนายพุทธพรผู้ตายค่ะ
เขาบอกว่าห้าทุ่มวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ย
ภรรยาของนายพุทธพรโทรแจ้งตำรวจบอกให้มาคุมตัวนายพุทธพรไปสงบสติหน่อย
เพราะว่าเมาเหล้าโวยวายภรรยากลัวว่าจะถูกทำร้าย
ตำรวจจากสพเวลุวันสี่นายค่ะก็มาคุมตัวนายพุทธพรไป
จากนั้นตอนตีสองตำรวจมาบอกภรรยาบอกว่าให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้แล้วเพราะว่ามันดึกแล้ว
เช้าอีกวันหนึ่งมีโทรศัพท์มาจากสพเวรุวันนะคะบอกว่านายพุทธพรเสียชีวิตแล้ว
ทุกคนมีคำถามในหัวคำถามเดียวกันเลยว่า

เพราะตอนเข้าห้องขังไปสภาพยังดีอยู่เลยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย
นายพุทธพรอยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าร่างกายมีร่องรอยช้ำตามตัว
เนื้อตัวก็เปียกเหมือนถูกสาดน้ำใส่แล้วก็มีเลือดออกด้วย
ทุกคนสันนิษฐานตรงกันว่านายพุทธิพรถูกซ้อมทรมานจนตายหรือเปล่าค่ะ ตอนที่ไปน่ะก็นั่งโต๊ะนั่งอยู่ข้างนอกเลยค่ะเพราะท่านเขาห้องขังมาหยัง
ก็เจ้าแค่ว่ามาสงบสติอารมณ์ซื่อๆถ้าเกิดตอนเช้าจังสิมาฮับ ก็คือว่าบ่มีข้อหาอย่างนะคะ เพราะช้ำ ใช่ค่ะมันมีรอยช้ำได้ไง เพราะว่าตอนเมียเขาไปรับคือไม่ได้ปะทะกัน จู่ๆมันมีรอยช้ำ
แล้วงั้นก็ส่งก็คือนั่งบอกกันอยู่ดียังไม่ได้เข้าห้องขังเลย
ซึ่งแม่ของนายพุทธพรหัวอกคนเป็นแม่ค่ะรับไม่ได้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าอยู่อยู่
ลูกจะเสียชีวิตแบบนี้ได้ยังไงก็เลยพยายามไปร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
เที่ยวไปหาตำรวจสภเวรุวันสอบถามข้อเท็จจริงสามรอบสี่รอบ

ไม่มีใครยอมรับแจ้งความเลย แม่บอกโอ้แม่เสียใจมากแล้วก็ช้ำใจมาก
แม่เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หวังว่าความตายของแม่น่าจะเป็นเสียงที่ดังพอที่ตำรวจจะได้ยิน
ก็เลยตัดสินใจกินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตายค่ะ

มีนาคมนะคะไล่ไทม์ไลน์กันหน่อยคุณผู้ชม
มีนาคมนายพุทธิพรถูกภรรยาแจ้งตำรวจจับให้ไปสงบสติอารมณ์
มีนาคมนายพุทธิพรเสียชีวิตญาติก็เข้ารับศพกลับไปฝังที่ป่าช้าของหมู่บ้าน
มีนาคมมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ
เมษายนคุณแม่ไปใส่บาทที่วัดเพื่อทำบุญให้ลูก
และสองเมษายนแม่ตัดสินใจกินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตาย
แต่ญาตินำส่งโรงพยาบาลคุณหมอล้างท้องได้ทัน
ตั้งแต่สามสิบมีนาคมจนถึงสองเมษายน
คือช่วงเวลาที่คุณแม่พยายามไปสอบถามข้อเท็จจริง
พยายามไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจ

แม่ของนายพุทธิพรบอกด้วยนะคะว่าลูกเนี่ยไม่เคยมีประวัติถูกจับหรือดำเนินคดีอะไรเลยนะ
ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมตำรวจถึงทำแบบนี้

ลูกชายคุณแม่บอกนะคะว่าทำลูกแม่เสียชีวิตไม่พอแถมยังช่วยเหลือกันเองยังปกปิดไม่ยอมตั้งข้อหาไม่ยอมจับกุมใครที่ทำร้ายลูกด้วย
แม่บอกแม่น้อยใจมากเพราะแม่มันจนใช่ไหมแม่ถึงไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ลูกแบบนี้
น้าสาวของนายพุทธิพรผู้ตายก็บอกนะคะว่าหลังจากที่ แม่เนี่ยพยายามกินยาฆ่าตัวตายเธอก็เป็นตัวแทนครอบครัวมาเดินเรื่องติดตามความคืบหน้าให้ก็ยังคงไม่มีใครชี้แจงอะไรอยู่ดีอะค่ะ
แถมตำรวจยังไปบังคับให้ภรรยานายพุทธิพรแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ตายด้วยนะข้อหาบุกรุกทั้งที่ภรรยาเนี่ยโทรไปแจ้งแค่ว่าให้มาให้มาควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์เท่านั้นเอง

คือมันมีข้อมูลออกมาค่ะว่าญาติญาติบอกว่า
ตำรวจบังคับให้ภรรยาของนายพุทธิพรผู้ตาย

บังคับให้ภรรยาเซ็นในใบบันทึกประจำวันด้วยว่า
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของสามี
ฝ่ายภรรยาบอกต้องจำใจเซ็นเพราะโดนตำรวจบังคับ
ค่อยกลับมาบอกญาติที่บ้านว่าถูกตำรวจบังคับแบบนี้
ญาติญาติก็เลยไปแจ้งความตำรวจก็ไม่รับแจ้งความอีก
ทีมข่าวเราก็อยากฟังความจากฝั่งตำรวจบ้างนะคะ
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปหาผู้กำกับการสพเวรุวันอยู่หลายครั้ง
แต่ไม่มีใครรับสายเลยก็เลยตัดสินใจพาญาติผู้ตายไปสพเวลุวันเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนที่ผู้สื่อข่าวเราพาญาติของผู้ตายเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เวฬุวันกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ ทีมข่าวก็เลยตัดสินใจติดต่อพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนี้นะคะ
ก็มีการสั่งการให้ผู้กำกับการสพเวรุวันจัดการเรื่องนี้
ผู้อำกับออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าตอนนี้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้ว
มีรองผู้กำกับการสพเวลุวันเป็นประธาน
โดยยืนยันนะคะว่าไม่ได้กีดกันให้ญาติเข้าแจ้งความ
แต่เพราะว่าตอนนั้นน่ะตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็เลยต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะก่อน
สรุปแล้วสาเหตุของการตายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
แล้วก็มีการสั่งการให้พนักงานสอบสวนรับแจ้งความจากญาติผู้ตาย
ที่แจ้งความดำเนินคดีกับชุดจับกลุ่มทั้งหมด
ในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้า
และข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมทรมานผู้ต้องหาจนเสียชีวิตด้วยค่ะ

ทีนี้เหตุการณ์เรื่องผู้ต้องหาถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตในห้องขังเนี่ย
เราก็อ่านข่าวแบบนี้มาหลายข่าวแล้วเหมือนกัน
ถ้าเอาเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นเคสนี้ก็ไม่ใช่เคสแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ไม่ถึงสองสัปดาห์ค่ะยี่สิบสองมีนาคม
มีผู้ต้องขังถูกผู้ถูกผู้คุมขังด้วยกันอะ
ซ้อมจนตายในห้องขังที่สพน้ำพอง
ครั้งนั้นผู้กำกับการรองผู้กำกับการปราบปราม
ประจำการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ปรากฏผลการสอบสวนข้อเท็จจริงออกมาด้วยว่าสรุปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเคยกำชับผู้กำกับทุกสภในพื้นที่แล้ว
ว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกจะย้ายตำรวจที่ประมาทเลินเล่อทั้งหมด
แต่สำหรับกรณีของนายพุทธพรที่ตายในห้องขังสพเวลุวันจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ เจ็ดวันแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็ไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้แต่อย่างใดเลย
ก็เลยเป็นข้อกางขาขึ้นว่าทำไมครอบครัวเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
อังคารนี้ค่ะญาติผู้ตายจะรวมตัวกันอีกครั้ง
แล้วเข้าพบพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชย์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เพื่อร้องขอความเป็นธรรมค่ะ

ตามสถานีตำรวจต่างเนี่ยห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาคือผู้ต้องหา
ตามกระบวนการยุติธรรมของไทยจากตำรวจจากพนักงานสอบสวน
ต้องไปอายการต้องไปศาลถึงจะเป็นนักโทษเข้าเรือนจำ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยอย่างเคสที่น้ำพอง ค่ะ
คือเขาถูกเพื่อนผู้ต้องหาที่อยู่ร่วมห้องด้วยกันเนี่ยซ้อมจนตาย
ร้อยเวรบอกว่าไม่ทันดู เพราะตอนนั้นก็จังหวะออกไปกินข้งกินข้าวกับเพื่อน
แล้วกลับมาแล้วเป็นห้องกระจกก็ไม่ทันดูค่ะแต่กรณีนี้เนี่ย
ถ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ดีเสียชีวิตไปมันเกิดอะไรขึ้น
ร้อยเวรที่ทำหน้าที่ในการดูแลห้องคุมตัวผู้ต้องหาณขณะนั้น